ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องที่ชาวบ้านเขารู้ข่าวเขาก็ทั้งเป็นห่วงและเสียดาย
หลังจากที่รู้ข่าวว่าวัดเอี่ยมวรนุษย์นะฮะเป็นวัดเก่าแก่นะครับ
ต้องถูกเวรคืนที่ดินบางส่วนนะฮะบางส่วนของวัดนะครับ
เพื่อที่จะเอาไปสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบุรณะ
นะฮะระยะทางทั้งหมดของรถไฟฟ้าสายนี้เนี่ยยี่สิบสามกิโลเมตรกว่า
งงเงินลงทุนเนี่ยแสนสองหมื่นกว่าล้านนะฮะวัดเอี่ยมวรนุชนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่ต้องถูก เวียนคืนเวนคืนที่ดินด้วยนี่นะฮะวัดเอี่ยมวรนุชนะครับอยู่แถวแขวงบ้านพานถม
เขตพระนครนะครับสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพัน
ตอนนี้เก่าแก่สองร้อยกว่าปีนะฮะมีสิ่งต่างมากมายที่วัดเอี่ยมวรนุษย์นะครับ
เป็นวัดที่ต้องถูกเวรคืนที่ดินด้วยนะครับทางวัดเองนะฮะ
เฟซบุ๊คของวัดนะครับเป็นเพจเฟซบุ๊กนะครับก็โพสต์ข้อความบอกว่าวัดเอี่ยม
เวียนคืนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเช่นกัน
สิ่งที่จะต้องเสียไปก็คือวัดวาอารามจะต้องโดนเฉือนไปอีกตั้งแต่กำแพงวัด
ซุ้มประตูสาราทั้งสอง สาราทั้งสองหลังด้านหน้าวัด
เจดีขาวอายุเกือบร้อยปีวิหารหลวงปู่ทวดด้วย
เป็นผลจากการประชุมของเจ้าหน้าที่ของรอฟมนะฮะที่มารังวัด
พื้นที่ตอกหมุดเรียบร้อยแล้ว
สงสารหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านบอกว่าช็อกมากไม่คิดว่าต้องโดนเวียนคืนที่ดินขนาดนี้

คือประมาณว่าถ้ารังวัดแล้วขีดเส้นแล้วเนี่ย
คือพอไปไปขีดเส้นแล้วเกิด
ในแนวเส้นมีพวกโอ้โหเทวสถานโบราณสถานต่าง
อยากให้เก็บเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ไหม

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปนะครับ

คือวัดนี้สงบนะฮะเงียบสงบสะอาดสะอ้านนะครับ
โบสถ์วิหารสาราไหว้พระนะครับ
มีประชาชนมากราบสักการะทำบุญตามปกติ
เราได้คุยกับคุณยายนะฮะคุณยายที่อยู่แถวแถวระแวกวัด อ่า ค่ะ

เป็นยังไงบ้างครับที่รู้สึกว่าวัดจะถูกเวรคืน

แล้วก็วัดนี้มันอยู่มานานแล้ว
ประชาชนก็มาใช้ทุกข์อะไรก็มากราบไหว้
กระทั่งต้นไม้ก็ยังมีความรู้สึกที่ดี

พายต้นไม้อะไรก็ญาติโยมก็ช่วยหมดพระ
เพราะวัดนี้ดีทุกลูกอยู่ในศิลธรรมหมด

จะเอาตังค์ที่ไหนถ้ายุบวัดจะทำยังไง
ทำไม เรามีวัดเก่าวัดแก่ด้วยนะ
วิญญาณทั้งหลายก็จะไม่เป็นความสุข
เมื่อวานนี้ยายทำสังฆทานเห็นหมดเลยวิญญาณมาหาหมด นะ
ขอให้ช่วยเหลือด้วยนะให้เขาเปิดทางให้
อย่าทำเลยตรงนี้ขอร้องเถอะ
เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ
ช่วงรัฐบุรณะเตาปูนรัฐบุรณะนะครับ
บอกว่าคืออยากจะขอร้องว่าอย่าทุบบริเวณภายในวัดเลยฮะ
สาราพระพรมรอยพระบาทเป็นของเก่าแก่หลายร้อยปีทั้งนั้น
อยากให้เก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานนะฮะจะได้มากราบมาสักการะ
อยากให้วัดนี้อยู่คู่กับคนไทยไปนานนะครับ
โครงการนี้มีการสำรวจเวรคืนที่ดินไปแล้ว
นะครับหนึ่งร้อยสองไร่สี่ร้อยสิบแปลง
บ้านเนี่ยสองร้อยหกสิบสี่หลังขณะนี้อยู่ระหว่างการเริ่มกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
ก็จะดำเนินการก่อสร้างได้คาดว่าภายในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนที่จะถึงนี้
ระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมดจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณหกปี
คาดว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เตาปูนราชบุรณะ
น่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อืมค่ะ